ใครเป็นลูกหนี้กยศต้องฟังไว้เลยคุณผู้ชม เพราะว่าบอร์ดแก้หนี้รายย่อยเนี่ยเขามีมติออกมาเรื่องของแนวทางการช่วยให้ลูกหนี้ปลดหนี้ได้เร็วขึ้นจะเป็นอย่างไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องหวานก่อนเลยคุณผู้ชม
คณะรัฐมนตรีมีมติออกมาเมื่อวานนี้ครับ
เคาะปรับราคาน้ำตาลทรายในประเทศอีกกิโลกรัมละสองบาทโอ้ขึ้นโลละสองเลย
ทำให้ราคาน้ำตาลทรายขายส่งจากเดิมกิโลกรัมละ สิบเก้า บาทก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาทครับ
ส่วนน้ำตาลทรายขายปลีกจากเดิมโลละ ยี่สิบสี่ บาทถึง ยี่สิบห้า บาท ปรับขึ้นเป็นโลละ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด บาท
ซึ่งการขึ้นราคาน้ำตาลรอบนี้รัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่าเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยนะครับ
และเรื่องนี้น่าจะเป็นข่าวดีของลูกหนี้กยศครับโดยคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย
มีมติจากการประชุมเห็นชอบแนวทางการแก้ปัญหาหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา โดยมีแนวทางใหม่ครับเขาจะปรับการตัดยอดเงินกู้แบบใหม่ เอาแบบเดิมก่อนนะคุณผู้ชมแบบเดิมเนี่ยจะตัดดอกเบี้ยก่อนเงินต้น ที่ปรับใหม่ก็คือตัดเงินต้นก่อนดอกเบี้ยเพื่อให้เงินต้นเนี่ยลดลงเร็วกว่าเดิมส่วนคนที่จ่ายใกล้จะหมดแล้วแล้วหากคำนวณระบบใหม่แล้วพบว่าอ้าวจ่ายดอกเบี้ยเกินเงินต้นไปแล้ว
นี่ก็จะได้เงินคืนครับ มาตรการนี้จะเริ่มใช้กับกลุ่มเร่งด่วน สอง กลุ่ม ก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่ถูกฟ้องร้องและลูกหนี้ที่จะหมดอายุความ
ในเดือนมีนาคมปีหน้าส่วนกลุ่มอื่นๆจะทยอยปรับยอดใหม่ในระยะถัด

มาเรื่องสุดท้ายเรื่องราคาน้ำมันครับโดยกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอ
ทุกชนิดปรับขึ้น สี่สิบ สตางค์ต่อลิตร

ทำให้ราคาตอนนี้แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด ราคาลิตรละ สามสิบสี่บาทแปดสิบแปด สตางค์
โซฮอลเก้าห้า ลิตรละ สามสิบหกบาทหกสิบห้า สตางค์
เบนซินลิตรละ สี่สิบสี่บาทสี่สิบสี่สตางค์
มีผลตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาส่วนดีเซลราคายังคงเดิมครับ